ดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะพิษบูสองตัวหลุดไปบ้านเพื่อนบ้าน
ถ้าตามปกติโปรยมาแบบนี้หลายคนคิดว่าเพื่อนบ้านต้องมีใครสักคนโดนกัดแน่ๆใช่ไหม
พิษบูตายนะคะสองตัวเลยค่ะโดนยิงค่ะ

นี่ค่ะเจ้าของก็คือนั่งลูบหัวร้องไห้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเที่ยงคืนวันอังคารที่ผ่านมานะคะที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เราได้คุยกับคุณแพงศรีเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นพ่อของเจ้าของหมาพิษบูนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อคืนวันอังคารประมาณสักตีหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงเพื่อนบ้านมาเรียกบอกให้ไปเอาหมากลับบ้านหน่อย
เขาเลยไปปลุกนายอมรลูกชายเขาที่เป็นเจ้าของหมา บอกให้ไปตามหมากลับบ้าน
แล้วสักพักได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้านัดนะคะ
พอออกไปดูอ้าวพิษบูทั้งสองตัวนอนหายใจโรยรินอยู่ที่พื้นบ้านเพื่อนบ้านแล้วอะ
ไอ้แม่คนที่มันยิงน่ะ มันมาเรียกนอนถึงหลับถึงฝัน ลุกขึ้นมาได้ตีหนึ่งพอดีครับ บักมอนมาเอาหมามึงมันเข้าบ้านกู มันว่าอย่างนี้ เอาแล้วมันเป็นไร
กัดกูฮันก็เลยผมก็เรียกลูกชายในห้องเอ้ย
ลูกงอนหมากัดเขานะเคี้ยวไป เออ ก็ไปดู แล้ว ไปดู หมามันนอนแล้ว

เราได้คุยกับเจ้าของหมาก็คือนายอมรนะคะ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาก็กลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า

เป็นตัวผู้อายุสองขวบสี่เดือนกับออก้าเป็นตัวเมียอายุสองขวบสี่เดือนเท่ากัน
วันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคนมาเรียกบอกหมากัดก็เลยออกไปดูแต่ไม่เจออะไรค่ะ
พอไปดูบ้านที่อยู่ติดกันเห็นเจ้าออกัสนอนจมกองเลือด
ตอนแรกก็ไม่ได้รู้ว่าโดนยิงก็คลำคลำที่ตัวไปเจอแผลที่เป็นรอยยิงเข้าหน้าอกชะ
เข้าหน้าอกซ้ายทะลุชายโครงซ้ายก็เลยรีบอุ้มออกัสมาวางหน้าบ้าน
แล้วก็เอกใจว่าอ้าวแล้วออก้าหายไปไหนเพราะปกติมันไปทั้งคู่มันไปด้วยกัน
ปรากฏว่าไปเจอเจ้าออก้านอนอยู่ที่ห้องครัวในบ้านมีรอยเลือดที่เอวขวา
ก็อุ้มมาวางหน้าบ้านเหมือนกันก็ถามเจ้าของบ้านหลังนั้นน่ะที่เขาไปเจอหมาเขาว่า
คุณยิงหมาผมหรือเปล่าเพราะเจ้าของบ้านอะถือปืนอยู่
แล้วเจ้าของบ้านก็เดินเข้าบ้านไป เขาบอกเขาก็เลยรีบเอาหมาทั้งสองตัว
ไปรักษาที่คลินิกในเมืองแต่สุดท้ายคือไม่รอดทั้งคู่อะค่ะตายทั้งคู่เลย
ก็เลยเอาไปฝังที่เล้าไก่หลังบ้านแล้วก็แจ้งความกับคนที่ยิงหมาเขา
ถามว่าที่ผ่านมาเคยมีปัญหาบาดหมางใจกับเพื่อนบ้านไหมไม่เคยมีเลย
เพราะว่าก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้สูงสิงอะไรกัน
ประเด็นที่ติดใจตอนนี้ก็คือว่าคือถ้าหมามันหลุดไปกัดกับหมาเพื่อนบ้านอะ
ก็มาบอกกันก่อนได้ไหมจะไปช่วยจัดการให้ไม่ใช่มายิงหมาตายแบบนี้
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของนายน้ำเพชรที่เป็นบ้านติดกันเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าวันนั้นน่ะเจ้าออกัสกับออก้ามันมุดรั้วมาในบ้านเขา
เขาก็รีบวิ่งไปปิดประตูแล้วเพราะเขากลัวโดนกัดเพราะรู้ว่าพิษบูมันแหมมันดุอะเนาะ
รีบวิ่งไปปิดประตูเลยแหละ แต่ปรากฏว่าเจ้าออก้ากับออกัสมันหลุดเข้ามาได้
แล้วก็มารุมกัดเจ้าโซดาหมาเพศเมียวัยสองขวบที่เขาเลี้ยงไว้
กัดไม่ยอมปล่อยแล้วลากไปจนถึงหลังบ้านเขาห้ามก็แล้วดึงยังไงมันก็แยกไม่ออกเลย
ก็เลยเอาปืนเก้ามอมอยิงเข้าไป เขาบอกเขาไม่รู้ว่ายิงกี่นัด
แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะยิงโดนด้วยหลังจากนั้นระหว่างที่ยิงก็ให้แม่ไปตามเจ้าของหมา
ตามแล้วก็ไม่มาเขาก็เลยไปตามเองจนเจ้าของหมามาอุ้มหมาออกไป
นี่เขาพาไปดูเจ้าโซดาด้วยเจ้าโซดาหมาตัวเมียที่โดนกัดอะอ่า
เนี่ยเขาบอกตรงนี้นี่ตัวนี้สีดำเนี่ยเจ้าโซดา

ใช่ค่ะตัวนั้นแหละเขาบอกคราบเลือดนี่กระจายเต็มพื้นบ้านเหมือนกัน
ผมหยิบปืนขึ้นมายิงนี่ผมเรียกเขาแล้วมันไม่มีใครมาหมามันจะวิ่งไปกัดผมอะครับพี่มันวิ่งเข้ามาแล้วอะ
ครับแล้วผมผมก็ไม่รู้ว่าโดนไม่โดนผมยิงสวนไปไม่รู้กี่นัดอะ
ตอนนั้นเราใช้อาวุธปืนอะไร?
เก้ามมครับที่อยู่ที่อยู่ในบ้านนี่แหละครับ
มีทะเบียนนะครับมีทะเบียนครับพอยิงไปก็ไม่รู้ว่ากี่นัด
ครับเพราะมันวิ่งเข้ามาแล้วมันจวนตัวแล้วพี่มันวิ่งเข้ามาจวนตัวแล้วผมก็วิ่ง
ที่ยิงเข้าไปเนี่ยมันมันยังงับอยู่ไหมงับอยู่ครับ
งับอยู่แล้วเราเรายังไงต่อ ผมก็ไม่คิดว่าโดน
เพราะมันงับอยู่มันผมไม่คิดว่าโดนหมาเขานะ
เพราะเพราะว่ามันงับอยู่อะครับมันงับอยู่ท่าเดิมเลยอืม
แล้วไอ้มารู้ทีหลังก็มารู้ตอนที่ว่ามันโดนก็เขานี่เขามานี่แหละครับ
เจ้าของเข้ามานี่แหละมาเอาออกนี่แหละ นี่ค่ะซึ่งทางด้านบ้านเนี่ยเขาบอกอ๋อ
ตัวสีดำเมื่อกี้ไม่ใช่นะพี่อุ๋ยเขามีหมาหลายตัวเหมือนกันนี่เจ้าโซดาถึงว่า
คือถึงว่านี่โซดาคือตัวนี้ ใช่ถึงว่าที่เขาบอกว่ากัดไม่ยอมปล่อยแล้วลากไปถึงหลังบ้าน
เวอะขนาดนี้เลยพี่อุ๋ย นั่นโอ้ โหดูสิดูคอ ที่คอกับที่ตัว
คือต้องยอมรับว่าพิษบูนี่เป็นสุนัขที่ที่มีข่าวเยอะข่าวบ่อยอยู่แล้วใช่ไหม
คือต้องบอกว่ามันด้วยความด้วยลักษณะที่สายละสายพันธุ์มันค่อนข้างเป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างดุ
มันเป็นสายพันธุ์นักสู้อะค่ะ แล้วเขาก็ย้ำเตือนกันว่าเลี้ยงให้ดีอย่าปล่อยให้หลุดออกไป
ใช่ คือเราก็ไม่ได้หมายความว่าอยากจะให้ น้องพิษบลูสองตัวนี้จะถูกยิงจนตายอะไรอย่างเงี้ยนะเพียงแต่ว่า
อยากให้เกิดขึ้นหรอก คนที่เลี้ยงพิษบูก็ต้องยอมรับว่า
ใครเห็นก็กลัว แล้วนี่ยิ่งหลุดไปถึงในบ้านเขาอย่างเงี้ย อ่า ใช่ เออ
ส่วนไอ้เรื่องที่ว่าจะเกินกว่าเหตุหรือไม่เกินกว่าเหตุก็เดี๋ยวก็ต้องรอให้ทางตำรวจหรือว่า
คนที่เขารู้เรื่องทางกฎหมายเขาบอกอะนะ ใช่ค่ะแต่เนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
ซึ่งทางด้านแม่ของนายน้ำเพชรเขาก็บอกว่าก็เนี่ย
เจ้าพิษบูสองตัวนั้นมันมากัดเจ้าโซดาสักขนาดนี้แล้วอะก็ไม่รู้จะยังไง
ที่ปล่อยหมามาบุกรุกที่บ้านแล้วก็ทำลายข้าวของจนเสียหาย ถามว่าเคสนี้
ตกลงยังไง เพราะว่าอะมันมีพรบทารุณกรรมสัตว์ใช่ไหมคะ เออ
ถ้าเขาไปแจ้งอย่างนี้ยิงหมาตายเนี่ยอาจจะโดนได้
แล้วคนก็จะชอบถามไงว่าแล้วมีพรบไหนปกป้องคนจากหมาบ้างล่ะ

ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะให้ความรู้ด้านกฎหมายเรื่องนี้ไว้บอกว่า
เคสนี้เนี่ยเพื่อนบ้านเข้าข่ายป้องกันตัวเองค่ะ
เพราะอย่างที่รู้กันเหมือนที่พี่อุ๋ยบอกว่า
สุนัขพันธ์พิษบูมันค่อนข้างดุร้าย
ไม่มีอะไรรับประกันได้เลยว่ามันจะไม่กระโดดกัดคน
แถมถ้าสุนัขของเพื่อนบ้านโดนกัดได้รับบาดเจ็บ
เจ้าของพิษบูก็ต้องรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลด้วยค่ะ
คือคุณต้องมารับผิดชอบเจ้าโซดามันด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเกิดจากหมาของคุณเข้าไปในบ้านของเขา

เพื่อนบ้านเข้าข่ายป้องกันตัวเพราะว่ามันเป็นหมาสายพันธุแล้วก็อันตราย